ถ้าอย่างนั้นขอต่อเรื่องหญิงไก่อีกนิดเดียวค่ะคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูลำดับเหตุการณ์นี้
ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ
ว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
สุกัญญา ถ้าสุกัญญาไม่ได้เอาของ ขโมยของของดิฉันไป ขอให้ดิฉันพบแต่ความหายนะ หญิงไก่หรือนางมนตายกรัตนการ สาวใหญ่วัย ห้าสิบหก ปี
ที่ออกมาปรากฏโฉมเป็นที่น่าสนใจอีกครั้ง

โดยก่อนหน้านี้เธอออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน
ด้วยผ้าคลุมศีรษะปิดบังใบหน้า
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่ได้กันแกล้งนางสาวประภาวันใจกล้าหรือน้องก้อย

ประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติ

ว่าถูกหญิงไก่กันแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญาทั้งครอบครัว
ในข้อหารักทรัพย์สินกว่า สิบ ล้านบาท
แต่เรื่องราวดูเหมือนจะบานปลายมากขึ้น
เมื่อนายสงการได้เบิกตัวนางสาววนิชยาบุญสุนเฮง
หรือน้องมีนบุตรสาวของนางสุกัญญาสิริม่วง

ในข้อหารักทรัพย์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับหญิงไก่เช่นกัน

ผู้เสียหายรายที่สามก็ปรากฏตัว
เมื่อเจ้าหน้าที่ศูนย์ประชาบดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นำนางสาวจันทนาคตคงไทยหรือน้องหนูนา
เข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบราม
เพื่อเป็นพยานให้กับน้องก้อยและครอบครัว
หลังน้องหนูนาพ้นจากการถูกจองจำนานกว่า หนึ่งปีหกเดือน
ด้วยข้อหาลักทรัพย์หญิงไก่ไปกว่า ห้าแสน บาท

ก็ปรากฏผู้เสียหายรายที่ สี่ และ ห้า
เมื่อประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
ได้รับร้องเรียนจากหญิงสาวจำนวนสองคน

ซึ่งทั้งหมดมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านสุขใจ

ถูกหญิงไก่พยายามชักชวนให้ไปทำงานที่บ้าน

แต่ปรากฏว่าไม่ได้ส่งเสียตามที่กล่าวอ้าง
คดีในลักษณะเดียวกันทั้งหมดที่เกิดจากหญิงไก่
ได้แจ้งความบันทึกสำนวนไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
จึงเกิดคำถามว่าเหตุใดพนักงานสอบสวน
จึงไม่เคลือบแคลงสงสัยพฤติกรรม
ที่หญิงไก่ดำเนินคดีกับลูกจ้างถึงเก้าคดี

ซึ่งมีคดีที่ถูกถอนแจ้งความไปแล้วถึงสี่คดี

ต้องลงมาตรวจสำนวนคดีด้วยตัวเอง
และตั้งคณะทำงานขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง
พร้อมยอมรับว่าการทำคดีของพนักงานสอบสวน

ประเด็นที่สามเรียกเก็บความบกพร่องของพนักงานสอบสวน ในสำนวนนี้
มีหรือไม่อย่างไรก็ได้สั่งการให้ หัวหน้าฐานีเขาไปพินา ตามความเหมาะสม
จากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทำให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
เรียกหญิงไก่เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแจ้งความเท็จอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
พยายามค้ามนุษย์และแอบอ้างเบื้องสูงตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เรื่องราวของหญิงไก่ดูเหมือนจะไม่จบลงโดยง่าย
เมื่อมีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของหญิงไก่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริง
และปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายตีแผ่ข้อเท็จจริงให้ประจักษ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน